ไหนก็ไหนนะฮะมีทั้งรองช้ำมีทั้งชำรุดยุดโทรมแล้วนะฮะ
ก็ขยับมาที่ลุงตู่ลุงตู่บอกงอน
คือมีคนตั้งข้อสังเกตว่าลุงตู่ไม่ให้สัมภาษณ์เมื่อวันก่อน
เข้าใจว่าจะงอนลุงตู่ยืนยันไม่ได้งอนแต่ประการใด
และออกมาอวยพรปีใหม่คนไทยเรียบร้อยฮะ
ขยับไปที่ลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชา
ขอให้ชาวไทยไม่ประมาทสวมหน้ากากอนามัย

ใช่มันยาวไงอวยพรก็แกะรายละเอียดมา
เอาเฉพาะสำคัญให้คนไทยไม่ประมาทสวมหน้ากากอนามัย
หากยังไม่ได้ฉีดวัคซีนให้ไปรับวัคซีนได้

เพื่อความปลอดภัยและผ่านเหตุการณ์ร้ายไปด้วยกัน
นี่อวยพรจากลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชา

เหมือนงอนเลยยกมือไหว้แล้วรับไหว้ไม่หันหลังด้วยซ้ำ
ไม่พอใจฉายารัฐบาลใช่ไหมยื้อยุด
ไม่พอใจฉายานายกใช่ไหมชำรุดยุดโทรม

แต่จะพูดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ฉันสินะจ๊ะด้วยนะ

และโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นให้ธนกรได้พูดบ้างบางเรื่อง
ลุงตู่ต้องมาตอบทุกเรื่องนะครับ
ยืนยันอย่างนี้ไม่ได้มีการงอน

ด้วยนะ ผมไม่มีครับไม่เคยโกรธไม่เคยโมโหสื่อหรอกแต่เพียงแต่ผมจะ พูดไม่พูดมันก็เป็นเรื่องอีกเรื่อง
ที่ผมจะพูดแบบนี้ผมควรจะ พูดเองหรือไม่บางเรื่องควรจะเป็นโฆษกหรือไม่เพราะว่ามันต้องจัดระเบียบใหม่แล้ว นะท่านนายกตอบทุกวันทุกวันมันก็ปัญหาก็มาทุกวัน
ลุงตู่เมื่อวานนี้ไปเจอตำรวจมานะฮะ

กฎหมายรัฐธรรมนูญไทยห้ามนายกรัฐมนตรีเป็นเกินสองสมัยหรือแปดปี
คนก็นับเรียบร้อยเลยว่าลุงตู่อยู่มาเจ็ดแล้วปีหน้านั้นลุงตู่อยู่ไม่ได้แล้ว
แต่ปรากฏว่าที่รัฐสภามีการเคาะข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญไทยออกมาเรียบร้อย
ที่บอกว่านายกนั่งเกินสองสมัยแปดปี ไม่มีสิทธิ์ใช้กับลุงตู่
ทำไม คือมีสิทธิ์ใช้กับทุกคนแหละแต่ว่าไม่ใช้กับลุงตู่
เพราะว่าจะนับลุงตู่จากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งปีหก
ที่ยึดอำนาจมาไม่นับ คสชห้าเจ็ดไม่เกี่ยวเลย

เมื่อกี้ปุ้ยเสียงหลงเลยนะ ปุ้ยเสียงหลงเลย ตกใจ
กลัวลุงตู่ไม่ได้นั่งยาวลุงตู่เนี่ยมีโอกาสนั่งยาวเพราะว่าสวก็จะยังอยู่ยาวอยู่อ่า
แล้วโหวตคราวหน้าก็ลุงตู่ก็จะมีโอกาสมากกว่าทางการเลือกตั้งปกติทั่วไป
แต่ไปมาเนี่ยลุงตู่ก็ต้องมีพี่ชายคนรักฮะคือบูรพาพยักษ์พี่ใหญ่บูรพาพยักษ์
รองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณรองป้อมลุงป้อมลุงตู่อยู่ยาวอีกแปดปี
ลุงป้อมบอกเออเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าอยู่ยาวแปดปีก็ไม่ แน่ใจว่าจะอยู่ไหวหรือ เปล่า เดี๋ยว ถ้า
เอาอายุลุงป้อมบวกอีกแปดปีเอาหกก็พอเอาอีกหกปีนี่
อายุเป็นเพียงตัวเลข แต่ร่างกายนี่เรื่องจริง โอ้โห
เพราะฉะนั้นจะเดินขึ้นลงบางทีบางครั้งบางคราวการบริหารจัดการ

ขอรอดูเป็นปีเป็นปีไปก็แล้วกัน
นี่คือความเคลื่อนไหวจากลุงตู่แล้วก็ลุงป้อมรองนายกครับ

ใช่ฮะ อันนี้เที่ยงตรงต้องกินข้าวแล้วฮะ แต่ถ้า สิบสองนาฬิกาตรงเนี่ยเที่ยง ค่ะนะคะ